สถานการณ์ไฟป่าในภาคเหนือตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ที่ยังควบคุมเพลิงไม่ได้
ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะ
ก็ได้ไปเยียวยารัศดรจิตอาสาหญิง
ที่เสียชีวิตขณะที่เข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะครับ
ในบริเวณเทือกเขาในจังหวัดตรังเอง
ตอนนี้ล่าสุดไฟป่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับ
หลังใช้เวลากว่า สอง วันสกัดการขยายพื้นที่ของไฟให้อยู่ในวงจำกัดครับ
ไฟป่าที่ลุกไหม้บนเทือกเขาบ้านถ้ำเขาไทย
อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

ลงพื้นที่ควบคุมสกัดกั้นการขยายพื้นที่ของไฟให้อยู่ในวงจำกัด
ขณะที่พระสงฆ์วัดถ้ำเขาไทยจำนวนสามรูป
สามเณรอีกหกรูปปลอดภัย
โดยไฟป่าได้ลุกลามพื้นที่ไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไร่

หลังเกิดไฟป่าลุกลามมาจากบ้านห้วยโปร่ง
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน
ล่าสุดไฟได้ลุกลามเข้าหลายหมู่บ้านในตำบลแม่พลูอำเภอลับแล
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานพร้อมชาวบ้านไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคน
ระดมกำลังขึ้นไปดับไฟป่าและทำแนวกันไฟ
แต่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
นายอัศวชัยสังมูลกำนันตำบลแม่พลูเปิดเผยว่า
ขณะนี้ไฟป่าได้ไหม้สวนทุเรียน
ลังสาดและลองกองเสียหายจำนวนมาก
ต้องรอให้ไฟดับจึงจะสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยขณะนี้ไฟได้ลุกลามในเขตพื้นที่ปลูกทุเรียนลงลิ้น
หมอนทอง และเป็นสวนที่กำลังให้ผลผลิตในชุดแรก
ทุเรียนบางต้นมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ซึ่งปีนี้ราคาผลผลิตน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว

ประเมินค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท
ปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงใหม่
นายปาวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะ
เดินทางไปเคารพศพและสมาชิกในครอบครัว
ของนางวารีสถาพรประเทือง
ชาวบ้านห้วยผาอำเภอแม่แจ่ม
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่

ในเขตป่าอนุรักษ์บ้านแม่น้ำเขียว
ซึ่งได้เกิดไฟป่าลุกลามติดต่อกันมาวันที่สาม
และชาวบ้านยังคงเข้าสกัดไฟ
เพื่อไม่ให้ขยายวงกว้าง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดให้กำลังใจ
และให้ความมั่นใจในการเยียวยาสมาชิกในครอบครัว
โดยได้มอบเงินช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆ
รวม หนึ่งแสนแปดพันสองร้อย บาท
และนับเป็นคนแรกของจังหวัดเชียงใหม่
ที่เป็นจิตอาสาผู้เสียสละ
ป้องกันและแก้ไขไฟป่า
ขณะนี้หลายคนได้แสดงความเสียใจ
และส่งกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
พร้อมยกย่องการกระทำที่เสียสละของนางวารีอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน